ว่าโอ้โหทำเอาหลายคนถึงกับน้ำตาแตกเมื่อได้ดูคลิปเลยนะคะ

วันก่อนเดินทางไปช่วยเหลือช้างที่จังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็แวะไปที่วัดป่าหลวงตาบัวนะคะ
ซึ่งพอพี่บินไปถึงเนี่ยก็ได้ควักเงินส่วนตัวสองแสนบาท
ช่วยเหลือวัดป่าหลวงตาบัวอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
รักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยก็ถึงกับร่ำไห้เลยนะคะ
เพราะวัดเองก็ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดเช่นกัน
โอ้โหให้พรไปก็น้ำตาไหลไป
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพแห่งความประทับใจนี้กันค่ะ
บินมาโปรดพระนะไม่ใช่พระโปรดคุณบิน

น้ำตาร้องไห้เลยนะครับ
จังวุฒาปัจจายโน จตารโอธรรมา
อายุวันโนสุขังพลัง
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเท

เวลาเลย พุทธเจ้าอยากอยากพูดอะไรบอกญาติโยมรวมถึงพี่บินไหมครับ จำไว้นะ
หลายคนเห็นคลิปนี้ถึงกับน้ำตาไหลเลยนะ
ยังเดินหน้าช่วยเหลือช้างอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ก็เลยถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
พี่บินบอกว่าหากไม่อัดอั้นจริงท่านก็คงไม่ร้องไห้

ตอนนี้ก็กำลังหาทางว่าจะช่วยเหลือวัดได้ทางใดบ้างค่ะ
ผมว่าท่านเนี่ยผ่านเงินเรื่องเงินมาเนี่ยเป็นหลายสิบล้านนะผมว่านะครับ

ตอนนี้มีเสือมีนู่นมีนี่เยอะแยะเข้ามาวัดมีรายได้หลายสิบล้าน แต่เมื่อวานนี้
แค่สองแสนทำให้ท่านถึงกับหลั่งน้ำตาถึงรู้เลยว่ามันเป็น
อะไรที่ สุดๆของท่านแล้วเดี๋ยวผมลอง เอ่อเข้าไปหลายๆแห่งเสร็จแล้วเนี่ย
ถ้าผมมีเงินเหลือหรืออะไรเนี่ย
ผมว่าผมอยากจะจัดอะไรสักอย่างแล้วมอบให้กับที่วัดของหลวง
ตาบัวอย่างเดียวเลยที่เดียวที่เดียวเลย
สำหรับใครที่ใจบุญนะคะอยากจะให้ความช่วยเหลือนะคะ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าพี่บินเนี่ยเขาจะคิดโครงการอะไรออกมาในการช่วย